พาไปดูโรงพักร้างที่ปฐุมธานี
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปถ่ายคลิปกันมาเลยนะครับ
บอกว่าโรงพักนี้เป็นโรงพักร้างที่สพคลองหลวงค่ะ
ไม่มีใครอยู่เอ้านอนเฝ้าเลยละกัน
คือชาวบ้านจะไปแจ้งความไม่ใช่อะไรหรอกไม่ผี
ชาวบ้านจะไปแจ้งความแต่ไป ถึงแล้ว อืมตำรวจไปไหนหมดนะ ค่ะ
อันนี้จริงมีเสียงเขาพูดด้วยมีเสียงไหม

คือมันมีชาวบ้านไงแต่ไม่มีตำรวจสักนายอยู่

คลิปมันจะมีเสียงพูดด้วยบอกว่าไม่เห็นมีใครอยู่สักคนนอนเฝ้าละกัน
แล้วก็เป็นคนนอนอยู่หน้าโรงพักษพคลองหลวงเนี่ยค่ะ

แต่ว่าข้างในก็มีคนนั่งหลายคนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
แล้วนี่นี่ตำรวจไม่ใช่เหรอ อืม
เนี่ยตำรวจก็เดินไปเดินมาอยู่นี่นะ
มีการนำตัวผู้ต้องหาไปส่งด้วย
อ่ามามาชี้แจงเรื่องราวกันทั้งหมดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับสพคลองหลวง
ออกโรงชี้แจงเองเลยบอกว่า
คือมีการเชิญว่าที่ร้อยตรีพิชยเพียราชประหลัดอำเภอ
แล้วก็สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนฝ่ายความมั่นคงอำเภอคลองหลวงแล้วก็ชาวบ้านในเหตุการณ์เนี่ยมานั่งชี้แจงกันให้ครบให้ถ้วนเลยพันตำรวจเอกเติมเผ่าบอกว่าถามพนักงานสอบสวน
คืนวันเกิดเหตุเกิดอะไรกันขึ้นเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครอยู่
ตำรวจเขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เยอะแยะ
เอาไปฟังเสียงท่านชี้แจงเลยนะจ๊ะ ไล่วันเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็พบ สิบตำรวจโทวิทยากรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ลงประจำวันนะครับแล้วก็มีสิบเวรแล้วก็มีพนักงานวิทยุซึ่งสิบตำรวจโทวิทยาดาบตำรวจวิทยากรเนี่ยก็ได้อยู่ในห้อง ร้อยเวรนะครับ
ขณะนั้นได้มีเจ้าหน้าที่จากฝ่ายกรมการปกครอง
มีประหลัดแล้วก็อาสา
ได้ทำการจับกลุ่มผู้ต้องหามาจำนวนสองลาย
ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่อศก็มีการถ่ายรูปอะไรต่างไว้บ้าง
ขอเรียนชี้แจงว่าทางตำรวจสภ.คลองหลวงมีเจ้าที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในโรงพักนะครับ
แต่อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดกัน เล็กน้อย
นายเกษมเนียมบุญเจือชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ผมก็เห็นตำรวจอยู่ในโรงพักตลอดเลยนะ
ส่วนคนที่มานอนรอแจ้งความที่ว่านอนอะ
ไม่ได้มานอนรอนะคุณเป็นคนที่รอส่งตัวกลับบ้าน

กันตัวแม่แม่ยายออกจาก คือประกันตัวตอนเช้าคือตอนกลางคืนพอดีร้อยเวรก็ออกไปตรวจมั่งอะไรมั่งเงี้ย
ก็มีตำรวจอยู่ตลอดครับตลอดยี่สิบสี่คือไม่ไปไหน
ก็คือเดินไปห้องน้ำมั่งไปทานน้ำมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็เจอตลอดนะครับ ส่วนคนพลัดหลงอะก็คือมาตอนตีหนึ่งคือนั่งอยู่หน้าเสาธง แล้วแก
พอดีแกคงจะเมื่อยแกก็คือมานอนขอนอนตรงนี้คือเช้าอะร้อยคือร้อยเวรก็ทำเรื่องส่งกลับบ้านเหมือนเดิมครับ ก็มีตำรวจตลอดนะครับ
ส่วนกรณีเหตุการณ์ที่ฝ่ายปกครองนำตัวผู้ต้องหามาส่งแล้วไม่มีตำรวจมารับตัวเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อนกันค่ะ
แล้วก็คลิปที่เป็นประเด็นดราม่าเนี่ยก็เป็นการถ่ายแล้วก็ส่งคุยเล่นกันในกลุ่มอศ.
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกมาเป็นข่าวแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ฝ่ายปกครองเขายืนยันแล้วว่าตำรวจมีอยู่เต็มโรงพักเลยจ้ะ
นะมีการไปพบดาบตำรวจบนโรงพัก
แล้วก็ร้อยเวรออกตรวจเหตุการณ์อยู่
นี่เราก็เล่าเป็นตุเป็นตาตั้งสองสามนาทีเล่าทำไมเนี่ย

มีก็ในคลิปก็ยังเห็นตำรวจอยู่มันก็เป็นดราม่าได้นะ